อันนี้เริ่มไม่น่ารักแล้วเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไปซื้อทุเรียนค่ะ บอกว่า ทุเรียนมีตำหนิอืม
ซื้อมาปุ๊บ อ้าว ตำหนิถึงขั้นหนอนขึ้น
จะเอาไปคืนแม่ค้าบอกไม่เอาค่ะ
ไม่เอาได้ไงคะเดี๋ยวดิไม่เอาได้ไง
นี่นะครับ ขายทุเรียน
พ่อค้าขายทุเรียนยังไม่ได้ออกจากร้านเลย

ย

คลิปนี้ค่ะถ่ายจากในรถยนต์คันหนึ่งนะคะ
จับภาพพฤติกรรมของพ่อค้ากับแม่ค้า

แล้วก็แสดงกิริยาไม่สุภาพนะคะ
หลังจากเจ้าของคลิปเขาเนี่ยนำทุเรียนที่เพิ่งซื้อไปไม่กี่นาทีไปคืน

ก่อนที่เจ้าของคลิปจะพูดออกมาว่านี่นะครับ
ทุเรียนยังไม่ได้ออกจากร้านเลยขายทุเรียนเสีย
แล้วก็จะเห็นตอนหลังเนี่ยมีการเดินมาแล้วเหมือนเคาะชี้หน้าด้วย แล้วก็เคาะกระจกนะคะ
ก็เล่าว่าแม่ค้าขายทุเรียนบอกว่ามีตำหนิ
แต่ปรากฏซื้อมาเสียหมดทุกลูกค่ะ
พอจะเอาไปคืนบอกว่าไม่รับคืนมีตำหนิ
เขาบอกว่าบอกว่านี่บอกว่ามีตำหนิแต่พอมาของจริงทำไมมันเสียล่ะครับ

แค่บอกเฉยว่าเออมันอาจจะไม่สมบูรณ์หน่อยนะมีตำหนินิดหน่อย

ซึ่งล่าสุดคลิปนี้ผู้เข้าชมเก้าแสนครั้งแล้วนะคะ
ก็แฟนเพจชื่อดังนำไปแชร์ต่อคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะคะ
ที่ ชายหนุ่มรายนี้เนี่ยถูกแม่ค้าเอารัดเอาเปรียบขายสินค้าไม่ได้คุณภาพนะคะ
โดยทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบต่อไปยังคุณหน่อยช่างแอร์นี่แหละค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
ตัวเองเห็นว่าขายทุเรียนราคาถูกดี

แต่ป้ายเขียนบอกว่าโลละ สี่สิบห้า บาท ทุเรียนมีตำหนิ
ก็เลยสั่งไปสามลูกมีตำหนิเออถูกก็ซะหน่อยละกันนะคะ
โดยที่แม่ค้าเนี่ยกรีดทุเรียนให้แล้วก็หยิบใส่ถุงทันทีโดยไม่ให้เลือกค่ะ

จ่ายเงินเสร็จจังหวะที่ตนเองเนี่ยหยิบทุเรียนไปไว้หลังรถ
กลับสังเกตว่าทุเรียนทั้งสามลูกนั้นเสียหมด

มีหนอน มีตำหนอนซ่อนอยู่ข้างใน ไม่ โอเคนะคะ เน่าอะ เออตำ นอน
ซึ่งก็เลยถือถุงทุเรียนนี่แหละกลับไปคืนค่ะ

สุดท้ายก็เลยยกทุเรียนคืนแม่ค้าไปทั้งหมดกลับมานั่งในรถ
แล้วนี่แหละก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ
ซึ่งจากนั้นก็ได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ หนึ่งเก้า

รถขายทุเรียนก็ได้ขับไปขายต่อที่อื่นแล้วค่ะ
เจ้าของคลิปบอกเพิ่มเติมบอกว่าสาเหตุที่นำคลิปมาลง
เพราะอยากเตือนภัยให้หลายคนระมัดระวังในการซื้อของที่มีตำหนิ
เมื่อวานนี้ก็ได้ไปลงบันทึกประจำวัน
ไว้ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองสมุทรปราการนะคะ
เนื่องจากว่าบ้านของตัวเองใกล้กับบ้านของพ่อค้าขายทุเรียน
เกรงว่าจะเกิดอันตรายขึ้นค่ะ

แต่ความหมายของทุเรียนมีตำหนิคืออะไร?

ถ้ามันเป็นสิ่งของเครื่องใช้เนี่ยมันเดาได้
มีร่องรอยอาจจะเหมือนกับว่าสุกมากไปส่วนหนึ่งแล้วหรือเปล่า
หมายถึงว่าแบบเละนิดนึงอย่างนี้ไหม

เพราะมันเป็นของกินไง
มันไม่ใช่เสื้อผ้าที่อาจจะมีรอยเปื้อนหรือได้เย็บไม่ดี

ถ้าเกิดแบบขนมมันเปื้อนหรือแบบวางเรียงไม่สวย

แต่อันนี้มันเป็นทุเรียนไงทุเรียนมีตำหนิมันคือแบบ
คือส่วนตัวอาจจะคิดว่าอาจจะคิดว่าลูกแคระแกรนไม่ไม่สมบูรณ์แบบเต็มผลอะไรอย่างเงี้ยมั้ง
คิดว่านี่ส่วนตัวนะคะแต่อันนี้อันนี้อย่าใช้คำว่ามีตำหนิเลย

คือถ้ามีหนอนนี่ ต้องติดป้ายว่าขายทุเรียนเน่า

คนซื้ออาจจะ โกรธได้นะ คะส่งทุเรียน คืนแบบอัตราอัตราแรงก็อาจจะแม่ค้าพ่อค้าอาจจะ กลัวได้ไม่ เอานะไม่ทำแบบ นี้ อืม

แบบนี้ไม่ไม่เอานะคะไม่
ไม่โอเคเดี๋ยวตามข่าวกันต่อว่าสุดท้ายจะลงเอยอย่างไรนะคะ